มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นเหมือนกัน
หญิงคนหนึ่งเกือบโดนคนไข้ฆ่านะคุณ
คนไข้โมโหบอกว่าถ้ามาตรวจช้าแบบนี้งั้นตายไปด้วยกันเลยดีกว่า
เงื้อกันไก่จ้วงแทงคอหมอผู้หญิงคนนี้
หมอผู้หญิงรอดพ้นจากนาทีชีวิตมาได้
แล้วก็ถามว่าความปลอดภัยของหมออยู่ที่ไหน
นี่ขนาดในโรงพยาบาลนะนะครับนี่เป็นคลิปวิดีโอจากกล้องวงจรปิด
ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
บันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้นะครับ
ขณะที่แพทย์หญิงคนหนึ่งถูกผู้ป่วยใช้กันไกล
ทำร้ายร่างกายระหว่างออกตรวจผู้ป่วยใน
ภายในโรงพยาบาลของรัฐในจังหวัดขอนแก่น
ทีมข่าวของเราได้ตรวจสอบจนทราบ
แล้วก็ได้พูดคุยกับคุณหมอผู้หญิงคนนี้
ที่เกือบจะตายจากเหตุคนไข้ใช้กันไกลจะจ้วงแทงเนี่ยนะครับ
หมอผู้หญิงคนนี้อายุ ยี่สิบห้า ปีเองคุณ
เป็นนายแพทย์ปฏิบัติการประจำโรงพยาบาล
พร้อมกับเปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปมันเกิดขึ้น
วันจันทร์ที่เก้าธันวาคมที่ผ่านมา
ช่วงเวลาสักประมาณสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง
ขณะที่เธอตรวจคนไข้อยู่นั้นนะครับ
ผู้ก่อเหตุซึ่งก็เป็นคนไข้คนหนึ่งในโรงพยาบาล
ตะโกนขึ้นมาแล้วก็โวยวายบอกว่าหมอตรวจช้า

ซึ่งหมอทุกคนนะเธอบอกว่าเข้าใจอารมณ์ของผู้ป่วยทุกคน

แล้วก็มีเจ้าหน้าที่รอปภขึ้นมาดูแลความเรียบร้อย
ภายในห้องผู้ป่วยขณะที่ผู้ป่วยชายคนนั้น
เขาตะโกนโวยวายนะหาว่าหมอมาตรวจช้านะครับ
ผู้ป่วยยังคงตะโกนโวยวายอยู่
เจ้าหน้าที่รอปภควบคุมตัวผู้ป่วย
เพื่อสงบสติอารมณ์และนอนนิ่งที่เตียงพัก

รอปภจึงกลับไปปฏิบัติหน้าที่ที่จุดอื่น

หมอผู้หญิงคนนี้เดินตรวจผู้ป่วย
จนมาถึงใกล้กับเตียงของผู้ป่วยที่ก่อเหตุ
จู่ผู้ป่วยที่ก่อเหตุนะคุณลุกขึ้นมาล็อกคอหมอ
เงื้อกันไกลแทงที่ลำคอของหมอทันที
และพูดว่าตรวจช้าแบบนี้เรามาตายไปพร้อมกัน
แต่โชคดีที่หมอผู้หญิงคนนี้ทำไมรู้ไหมคุณ

คือหมอเขาต้องถือแฟ้มประวัติคนไข้อยู่
แล้วแฟ้มของหมอถ้าเราเห็นนะเราก็จะเห็นว่าเป็นเหล็ก

หมอผู้หญิงยกแฟ้มขึ้นมาป้องกันตัว
กันไกลมันเลยแทงตรงแฟ้ม
ใช่มันก็ไม่โดนตัวคุณหมอแล้วไม่ใช่โดนแทงรอบเดียวไง

ครั้งที่สองผู้ป่วยคนนั้นพยายามที่จะเงื้อกันไกลแทงซ้ำอีก
แต่หมอก็ยังเอาแฟ้มบังตัวเองไว้ได้
สุดท้ายญาติผู้ป่วยนะฮะได้เข้ามาดูแลและปลอบ
ผู้ป่วยมีอาการสงบลง

พาคุณหมอสาววัยยี่สิบห้าปีคนนี้
ไปแจ้งความกับตำรวจสพชุมแพร
แล้วก็มีการนำภาพจากกล้องวงจรปิดนี้มาเผยแพร่
มีการถามว่าความปลอดภัยของตัวฉันเอง
และอาชีพหมอมันอยู่ตรงไหน
ขนาดในโรงพยาบาลนะครับ
ล่าสุดนายอนุทินชาญวิรากูลบรองนายยกรัฐมนตรี

บอกว่าเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผู้ป่วยเนี่ย
มีอาการหงุดหงิดอารมณ์ร้อน
อีกทั้งโรงพยาบาลเป็นสถานบริการทุกคน
ที่เข้ามารักษาจึงไม่มีใครคาดคิด
ว่าจะมีการมาทำร้ายเจ้าหน้าที่

ซึ่งการกระทำครั้งนี้ถือว่าเกินกว่าเหตุ
ยืนยันครับจะมีการดำเนินคดี
กับผู้ป่วยที่ทำร้ายแพทย์อย่างถึงที่สุด

ในเรื่องของมาตรการในการป้องกันหลังจากนี้

บอกว่าจะเข้มงวดและระมัดระวังมากยิ่งขึ้น
อีกทั้งได้สั่งการให้ผู้ใหญ่ในกระทรวง
เยี่ยมให้กำลังใจคุณหมอผู้หญิงคนนี้ที่ถูกทำร้าย
และหากมีเวลาเนี่ยเดี๋ยวคุณอนุทินเนี่ย
ก็จะไปเยี่ยมคุณหมอเอง
สำหรับผู้ป่วยรายนี้เนี่ยคุณหมอเขาก็เล่าให้ฟังนะครับ
รวมถึงญาติของผู้ป่วยก็เล่าให้ฟัง

หลังจากนี้คงต้องไปดูเรื่องของอาการทางจิต
เพราะว่าผู้ป่วยอ้างว่าตัวเองเป็นลูกเทพลูกเทวดา
คิดดูว่าพ่อแม่ฉันเนี่ยมีลูกห้าคนแต่ตายไปสี่
เหลือฉันคนเดียวเหลือผมคนเดียว
ดังนั้นผมเป็นลูกเทพลูกเทวดา
อันนี้ก็ต้องตรวจเรื่องของสุขภาพจิตกันต่อไปนะครับ ค่ะ